ทางหัวหน้าพักอนาคตใหม่นะคะยอมรับความพ่ายแพ้ในศึกเลือกตั้งซ่อม
เขตห้าจังหวัดนครปฐมแต่ยังไงก็บอกว่ายังคงเดินหน้าทำการเมืองต่อไปนะคะ
ส่วนประเด็นกระแสที่มีการคัดค้านการที่เขาจะเข้ามาเป็นหนึ่ง

ก็ได้มีมติแต่งตั้งให้นายธนทรนั้นเป็นที่ปรึกษาแล้วนะคะ

ที่ประชุมคณะกรรมธิการวิสามันพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ
งบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพัน
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานกรรมาธิการ
พร้อมรองประธานอีกสิบเก้าคนและตำแหน่งที่ปรึกษาสี่คน
ซึ่งหนึ่งในนั้นมีชื่อนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
หัวหน้าพักอนาคตใหม่รับตำแหน่งนี้ด้วย
โดยกรรมธิการงบประมาณจะประชุมทุกวัน
เริ่มวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้ไปจนถึง สิบเก้า มกราคม สองพัน
ขณะที่นายธนทรบอกว่าไม่มีความกังวลที่ได้รับตำแหน่ง
เพราะถูกเสนอชื่อเข้าร่วมคณะกรรมธิการ

และในอดีตก็เคยมีคนที่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองเข้ามาร่วมประชุมได้
เรื่องสถานะสอสอของตัวเอง
ตอนนี้ก็ยังอยู่ระหว่างการพิจารณาของสารรัฐธรรมนูล
ว่าธนาธรจะได้เข้าไปอยู่ในกรรมาธิการงบประมาณเพื่อเรียนรู้กระบวนการต่างๆเผื่อว่าวันหน้าวันหลังนะครับได้มีโอกาสเป็นรัฐบาล
จะได้เข้าใจกลไกการทำงานในด้านของงบประมาณ สภาพสสก็อย่างที่ทุกคนรู้นะครับก็อยู่ที่เรื่องก็อยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งจะมีการพิจารณาเรื่องนี้ในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน ดังนั้นเรื่องนี้ไม่มีอะไรต้องห่วงครับ ด้านนายศิระเจนจาคะสสกรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐ
ยื่นหนังสือถึงประธานสภาผู้แทนราษฎร

เพื่อลงมติถอดถอนนายธนทร
ออกจากการเป็นกรรมธิการงบประมาณ
เพราะยังอยู่ระหว่างที่สารสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่สอสอ

ทำให้ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณถูกตีความเป็นโมคะได้
สำหรับชัยชนะของพรรคชาติไทยพัฒนา
ในการเลือกตั้งซ่อมเขตห้าจังหวัดนครปฐม

สามารถกลับมาทวงพื้นที่คืนได้สำเร็จ
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ได้แสดงความยินดีกับพรรคชาติไทยพัฒนา

ความนิยมของรัฐบาลที่มีเพิ่มขึ้น
แต่สุดท้ายอยู่ที่ประชาชนจะเรียนรู้ด้วยตัวเอง

แล้วก็ในฐานะที่ร่วมมือกันทำงานกับพักร่วมรัฐบาล
ในช่วงที่ผ่านมาก็ขอแสดงความยินดีกับพักที่ได้รับการรับเลือกตั้งด้วย
ก็ถือว่าเป็นความไว้วางใจของประชาชนนะครับ
ในพื้นที่ซึ่งผมไม่สามารถจะไปก้าวล่วงอะไรได้ตรงนี้
ก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งกับผู้ได้รับการเลือกตั้งนะครับ
ถือว่าเป็นการตัดสินของประชาชนเองนะ
นี่คือกระบวนการประชาธิปไตยที่ถูกต้องนะ
นายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพักภูมิใจไทย
ระบุได้โทรศัพท์แสดงความยินดีกับนางสาวกัญจนาศิลปะอาชา

ซึ่งนางสาวกัญจนายอมรับว่าการเลือกตั้งครั้งนี้แพ้ไม่ได้
เพราะจำเป็นต้องกรอบกู้ชื่อเสียงของเจ้าถิ่นกลับคืนมา
ส่วนนายธนทรยอมรับผิดหวังเป็นธรรมดา

และขอบคุณเสียงชาวนครปฐม สองหมื่นแปดพัน เสียง

ครั้งนี้ถือเป็นบทเรียนที่ทีมรณรงค์หาเสียง
จะต้องวิเคราะห์สาเหตุของการพ่ายแพ้ครั้งนี้
และขอแสดงความยินดีกับภักดิ์ชาติไทยพัฒนา
ที่ทำงานอย่างเต็มที่
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน